เรื่องวุ่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกโอ้โหวงการศรีกากีวันนี้ฟ้าผ่า
คุณวันนี้เนี่ยนะคนไลน์มาถามเรื่องนี้เยอะมากถาม

ถึงอดีตตำรวจที่มีประเด็นก่อนหน้านี้หรือเปล่า

คือคำสั่งโยกย้ายมีสองคำสั่งแยกกันนะฮะ
คำสั่งแรกเซ็นโดยนายกรัฐมนตรี
ก็ให้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองผบตรหรือว่าบิ๊กย้อยเนี่ย
ไปประจำที่สำนักนายยกรัฐมนตรี
ส่วนอีกคำสั่งเป็นคำสั่งที่เซ็นโดยบิ๊กแป๊ะ ค่ะ
ย้ายรองผบตรอีกท่านนะครับ
ก็คือพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยบิ๊กช้าง
ไปอยู่ที่สปกตร.
คำสั่งแรกการย้ายบิ๊กต้อยไม่เท่าไหร่
เพราะหลายคนเคยคาดการณ์เคยวิเคราะห์กันมาแล้วนะครับ
ว่าบิ๊กต้อยเองพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาเนี่ย
อาจจะไปขัดหูขัดตาบิ๊กแป๊ะ

ก็รู้กันดีที่เขาวิเคราะห์กันมา
เรื่องคลิปเสียงการสนทนากับบิ๊กแป๊ะ
กรณีที่รถของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานถูกลอบยิง
เขาบอกว่าเป็นเกมเลื่อยขาพบตรหรือเปล่า
คลิปเสียงใครปล่อยออกมาและทำให้พบตรไม่พอใจ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
หลังจากนั้นได้มีการให้พักงาน สิบห้า วัน
และพลตำรวจเอกวิชัยทรงเมตตาก็หายหน้าหายตาไปนะ
จนกระทั่งมาอีกครั้งในคดีชิงทองลบบุรี
ใช่ช่วงนั้นช่วงแรกหลังเกิดเหตุ
ท่านลงพื้นที่คนแรกเลยนะแล้วก็มีบทบาทในเรื่องของการให้ข่าว
นำทีมลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุต่างนานาเอง
แต่มาแป๊บเดียววันสองวัน

เปลี่ยนฮะปรากฏว่ามีคำสั่งให้หัวหน้าชุดควบคุมคดี
โจรชิงทองที่ลบบุรี กลายเป็นท่านรองอีกท่านหนึ่ง

ที่ใส่แว่นดำนะที่ชอบมาให้สัมภาษณ์เสียงดุนะ

ถือว่าเป็นคนที่สนิทกับบิ๊กแป๊ะพบตรมาก
นั่งข้างกันเลยในวันที่แถลงข่าว
คนก็เลยงงสำหรับบิ๊กช้างว่าทำไมถึงถูกเด้ง

พลตำรวจเอกวิรัชัยไม่อยู่นะไม่มี ไม่อยู่ค่ะ

ช้างพลตำรวจเอกชัยวัดอยู่เออใช่

เกิดเป็นคำสั่งที่หลายคนสงสัย
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เปิดเผยแล้วครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมมีลงนามในคำสั่งนี้
อ้าวข้อความนะฮะเดี๋ยวย่อหน่อย
บอกว่าให้ปฏิบัติการ ที่สำนักนายยกรัฐมนตรี

ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน

เหตุผลต่างนานากระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และเพื่อให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อันนี้เป็นคำสั่งที่นายยกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งมา
ย้ายบิ๊กต้อยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
หลายคนบอกว่าเดาทางถูกบิ๊กต้อยถูกย้ายเนี่ยเดาทางถูก

นี่มันเป็นเกมแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพักแบ่งพวกหรือเปล่า
ให้พวกของตัวเองไปดีแล้วเอาคนของคนอื่นออกไปยังไงหรือเปล่า
คือมันกลายเป็นเหมือนคนมองไปว่าเป็นเกมเลื่อยขาเก้าอี้พบตรหรือเปล่า
คือบิ๊กแป๊ะจะเกษียณอายุปลายปีนี้
ใครจะขึ้นมาแทนอะไรยังไงคนเขามองเกมแบบนี้ไง
แต่ก็ไม่รู้นะอันนี้เป็นคำสั่งออกมา
ยังไม่มีใครออกมาชี้แจงว่าเกิดจากเรื่องอะไรอย่างชัดเจน
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่หน้าห้องของพลตำรวจเอกวิรัชัย
ก็ได้รับแจ้งมาบอกว่าติดประชุมงานภายนอก
ไม่ได้เข้ามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
คนก็เลยโยงไปว่าสงสัยตั้งแต่ก่อนหน้านี้ถูกพักงานไป สิบห้า วัน
และหลังจากมีกรณีของการที่ไม่ให้ไปทำงานคดีชิงทองที่ลบบุรี
ก็กลายเป็นว่าหายไปเลย
ขณะที่เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงนามในคำสั่งให้พลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยบรองพบตรแห่งชาติ
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม
คำสั่งนี้หลายคนงงว่าทำไมบิ๊กช้างซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่น
นักเรียนนายร้อยกับบิ๊กแป๊ะถึงโดนย้ายนะครับ
นอกจากนี้ผบตรมีคำสั่งมอบหมายโยกย้ายงานในความรับผิดชอบของทั้งสองท่าน
คือพลตำรวจเอกวิรัชัยรับผิดชอบเกี่ยวกับงานด้านกฎหมายและคดีใช่ไหม
ก็ให้พลตำรวจเอกชนสิทธิ์วัฒนวรางกูลเจรตำรวจแห่งชาติมาดูแลแทน
ส่วนงานสืบสวนสอบสวนของบิ๊กช้างพลตำรวจเอกชัยวัดเนี่ย
ก็ให้ทางด้านของบิ๊กปั๊ดคือพลตำรวจเอกสุวัสดิ์
แจ้งยอดสุขรองผบตรอีกท่านมารับผิดชอบแทน
รอนะรอว่าจะมีใครออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในวงการศรีกากีที่ระส่ำแล้วก็เด้งฟ้าผ่านี้นะครับ
และมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีของคลิปเสียง
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาบอกว่า
ไม่ได้หนักใจในการเซ็นคำสั่งโยกย้ายดังกล่าวแต่อย่างใด
โดยกรณีของพลตำรวจเอกวิรัชัยนั้น
เป็นผู้เสนอไปยังสำนักนายยกรัฐมนตรีบิ๊กแป๊ะเสนอ

ให้มีการพิจารณาดังกล่าวและยอมรับว่าสาเหตุ
มาจากคลิปเสียงคดียิงรถของบิ๊กโจ๊กที่มันหลุดออกมานั่นแหละ

ยาวเชียวล่ะ เราก็เคยเอามาออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะ
เหรอข้อความที่ว่าโอ้แก่แล้วอายุปูนนี้แล้ว

เขาโยงกันแบบนี้บิ๊กแป๊ออกมายอมรับแบบนี้
ก็ต้องรอการตรวจสอบของคณะกรรมการเขาแล้วกันนะครับ